ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้ากรณีของคุณตาคุณยายสองแม่ลูกหน่อยนะฮะ

ก็เป็นข่าวดังทั่วประเทศแล้วครับผู้คนก็เห็นใจสงสารจากภาพนี้คลิปนี้นะครับ
ป้อนข้าวกันหน้าแบงค์กรุงไทยสาขาท่ามะเขือคลองขลุงที่กำแพงเพชรนะ
ไปลงทะเบียนเยียวยาเราชนะเมื่อสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
หลังจากนั้นคนก็โอ้โหสงสารเห็นใจบริจาคช่วยเหลือมาเยอะแยะนะฮะ
อยากให้แม่ลูกคู่นี้เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย
แม่ก็แปดสิบกว่าลูกหกสิบกว่านายอำเภอก็มาช่วยดูแลนะฮะ
วันนี้ครับนายอำเภอคลองขลุงพาคุณยายน้อยกับลูกชาย
มีลูกสาวอีกคนนึงด้วยนะลูกสองคนนะครับ
ไปธนาคารนะครับเพื่อไปอัปเดตล่าสุดบัญชีบริจาค
และปิดบัญชีด้วยนะฮะหลังจากเปิดรับบริจาคมาห้าวัน
สรุปแล้วนะครับเงินเข้าบัญชีเนี่ย
ผู้คนทั่วประเทศบริจาคให้กับคุณยายน้อยกับลูกชายเนี่ยเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้าบาท
ทางนายอำเภอคลองขลุงบอกว่า ก็คุยกันแล้วในครอบครัวของคุณยายนะ
จะจัดสรรอย่างนี้นะเงินก้อนนี้เนี่ยยายจะแบ่งเงินสามล้านสองแสนบาท
ให้กับลูกสองคนนะก็คือนายจำเนียนกับป้าเล็กนะ
คนละหนึ่งล้านหกแสนบาทให้เอาไปสร้างบ้านคนละหลัง
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่อยู่ด้วยกัน

ที่เหลือเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีใหม่นะเปิดบัญชีใหม่
ชื่อบัญชีกองทุนครอบครัวคุณยายน้อยเอี่ยมสะอาด

แล้วเงินจำนวนนี้จะดูแลคุณยายจนตลอดชีวิตนะ
โดยจะโอนให้นายจำเนียนกับป้าเล็กลูกทั้งสอง
เพื่อเอามาดูแลยายน้อยเนี่ยโอนให้ลูกทุกเดือน
เดือนละแปดหมื่นบาททั้งสองคนแต่ต้องเอาไปดูแลแม่นะค่ะ
ซึ่งนายอำเภอบอกว่าเชื่อว่ายังไงดูแลแม่เนี่ย
ยายน้อยเนี่ยมีกินมีใช้ตลอดชีวิตแน่นอน
คุณยายและครอบครัวก็เลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ตั้งแต่นายอำเภอผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้อง ถิ่น ที่ท่านนายอำเภอ
และประชาชนทุกคนที่ช่วยเหลือ
จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า
สมกับที่ได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ท่านนายอำเภอด้วยค่ะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายอำเภอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตาตามีอะไรจะบอกไหมครับ

คุณหมอเขาก็ไปคุณหมอนะคะไปตรวจเรื่องของสายตานะคะ

ก็ไปตรวจให้กับคุณตาคุณยายแม่ลูก
คุณยายเป็นต้อกระจกส่วนลูกชายเป็นต้อเนื้อ

น้ำใจคนไทยแล้วฮะ จริงนะคนไทยแบบมีน้ำใจมากนะคะ